ส่วนเรื่องของผู้ว่ากรทมลงพื้นที่ชุมชนคลองเตยวันนี้นะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนท่านก็ไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองลงพื้นที่ไปด้วยตัวเอง
ถือว่าเป็นการทำหน้าที่แบบอยากจะให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับคนที่อยู่ในชุมชนนะคะและท่านก็บอกด้วยนะ
บอกว่าขอเวลาไม่เกินสองสัปดาห์กรุงเทพจะควบคุมการแพร่ระบาดในเขต
เอาย้ำว่าในเขตคลองเตยก่อนนะคะจะควบคุมในเขตคลองเตยเนี่ย
ให้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสองสัปดาห์เหรอคะ
สองสัปดาห์ในสองสัปดาห์นี้นะคะ
ทีนี้มาดูข้อมูลประชากรกันหน่อยในชุมชนคลองเตย
มีประชาชนในชุมชนนี้แปดหมื่นคนลักษณะทั่วไปของชุมชนก็คือเป็นชุมชนแออัด
ที่พักบ้านเนี่ยจะติดกันติดติดติดเลยแล้วก็มีหลายชั้นบางจุดนะ
มีหลายชั้นนะคะบางพื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนรวมก็คือจะใช้ร่วมกัน
แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนรวมแต่ก็ยังเป็น ลักษณะแออัดนะคะ
อากาศระบายไม่ค่อยดีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามา
ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะคะที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้ง่ายและรวดเร็ว
ส่วนการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเชิงรุกค่ะ วันนี้นะคะทำได้ประมาณ หกร้อย คน
ยังไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้ก็คือ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คนเพราะอะไร
เพราะวันนี้ในพื้นที่เองมีการทดลองระบบการจัดการต่างๆโดยเฉพาะการประเมินกลุ่มเสี่ยงการติดเชื้อนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะการป้องกันและควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง
คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะลักษณะลุกแต่ลุกมากขึ้นลุกมากกว่าวันนี้อีกนะคะ
น่าจะเพิ่มได้เป็นวันละ สี่พัน คน และจะมีการเพิ่มจุดเป็น สี่ จุดเพื่อลดความแออัด
สำหรับพื้นที่การฉีดวัคซีนค่ะอันนี้แยกฉีดวัคซีนแล้วนะ
คลองเตยวันนี้จัดไว้สองจุดจุดละห้าร้อยคน
จุดที่สองโรงเรียนวัดคลองเตยแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะขยายการฉีดวัคซีนให้ได้จุดละ หนึ่งพันห้าร้อย คน
วันนี้ทำได้จุดละห้าร้อยคนค่ะเสร็จเรียบร้อยไปแล้วประมาณหนึ่งพันคน
พรุ่งนี้จะได้จุดละ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ก็จะได้รับการฉีดวัคซีนต่อวันนะคะ
วันละ สามพัน คนฟังเสียงผู้ว่ากทมค่ะ
เฉพาะวันนี้สองจุดคือจุดที่ตลาดคลองเตย
แล้วก็จุดที่บ่อนไก่ บ่อนไก่นั้นมันของเขตปทุมวัน
วันละ หนึ่งพัน คน แต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
เราจะหาเพิ่มเฉพาะคลองเตยเนี่ยให้ได้สี่จุด
วันหนึ่งเราจะตรวจคัดกรองหรือสวอปให้ได้ อย่างน้อย สี่พัน คน
ส่วนทีมข่าวของเราพอลงพื้นที่ไป
ก็ไปคุยกับคนในชุมชนสอบถามนะคะ
คนนี้ชื่อว่าคุณศรีนวลค่ะเป็นชาวชุมชนพัฒนาใหม่
ตอนนี้บอกว่าดีใจใจชื้นมากขึ้นเลย
ที่มีหน่วยงานของกรุงเทพจัดชุดเคลื่อนที่มาตรวจโควิด สิบเก้า ให้
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นในชุมชน
เคยบอกข้อมูลไปยังผู้นำในชุมชนแล้ว
บอกว่าผู้นำในชุมชนเรามีคนติดโควิดนะ
แต่ไม่มีการรักษาแล้วก็มีการควบคุม
ตัวเธอเองบอกว่ากลัวมากที่แพร่เชื้อมันจะแพร่ออกไป
และตอนนี้คนในชุมชนก็มีเยอะด้วยนะคะ
บางสิ่งบางอย่างต้องใช้ร่วมกันเดินผ่านไปผ่านมา
เบียดเสียดไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม
ฟังเสียงคุณศรีนวลค่ะ ก็กลัวไปหลายๆเรื่องอะค่ะ ติดแล้วไม่พอในจะครอบครัวอีกไหนจะ ลำบากหลายอย่างอะค่ะทำงานด้วยแล้วก็ต้องได้หยุดงานนะคะเนี่ย เพราะว่าเราอยู่แบบชุม
เตยเขาก็ต้องให้เราพักงานก่อนค่ะ ก็ก็ก็วันนี้ใจชื้นขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ ก็รู้สึกก็ดีใจขึ้นมาใจชื้นขึ้นมา เอาพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการฉีด
กันหน่อยนะคะสำหรับคนที่ผลเป็นลบ
เฉพาะคนในพื้นที่เขตคลองเตยเนี่ยนะคะ
มีคนมารอคิวค่ะตามที่จัดไว้นะคะ
หลักเกณฑ์ก็คือลักษณะคล้ายเกณฑ์ทั่วไป
ที่มีการฉีดวัคซีนเอาโดยรวมก่อน สิบแปดถึงห้าสิบแปด ปี
การฉีดนะคะเป็นการคัดของสำนักงานเขตแล้ว
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
วันนี้ทำไปทั้งหมด หนึ่งพัน คนใน สอง จุด
ทีนี้หลายคนนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในเขตคลองเตย
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนแออัดนะคะ
ไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะคะเพราะว่าในสองสัปดาห์
ผู้ว่ากอทมบอกแล้วว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จนะคะ
ก็คือการฉีดวัคซีนให้กับทุกคนด้วยค่ะ